การประกาศตั้งพักการเมืองของนายสุเทพเทือกสุบันอดีตเลขาธิการ
กปศแล้วก็แนวร่วมกปศ.

ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ
นั่นทำให้ภาพของการเมืองไทย
ถูกจับตามองอย่างเข้มข้นอีกครั้งหนึ่ง
ที่ถูกอดจับตามองไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคใหม่ของนายสุเทพ จะแย่งฐานคะแนนเสียงแย่งฐานมวลชนกันเองหรือไม่โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ไปเจาะประเด็น
การยอมตระบัดสัตย์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยของนายสุเทพเทือกสุบรรณ
บ่งบอกถึงกระแสการเลือกตั้งและการเมืองที่คาดว่าจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะกับพรรคประชาธิปัตย์ที่ต้องคิดหนัก
เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครตามหัวเมืองรวมถึงพื้นที่ภาคใต้
เป็นฐานเสียงของพรรคประชาธิปัตย์กับคนที่สนับสนุนกปปส.ซึ่งก็คือคนกลุ่มเดียวกัน
ดังนั้นคะแนนเสียงที่เป็นหนึ่งเดียวและเคยเทให้กับพรรคประชาธิปัตย์จำนวนไม่น้อย
จะต้องถูกแบ่งมาที่พักรวมพลังประชาชาติไทย
สถานการณ์นี้ทำให้พรรคประชาธิปัตย์อยู่ในที่นั่งลำบากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ยังไม่รวมกับที่พักพลังประชารัฐที่มีนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นผู้สนับสนุน
กับกระแสดูดอดีตสสกทมของพรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมงานด้วย
ทั้งนายสกลทีพัทยกุล นายณัฐพลทีพสุวรรณ ไปจนถึงนายพุทธิพงศ์ปุณกัน
ซึ่งทั้งสามคนได้คะแนนเสียงรวมกันกว่า หนึ่งแสนคะแนน จากการเลือกตั้งเมื่อปี
โดยครั้งนั้นนายพุทธิพงศ์ชนะในเขตห้วยขวางกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คะแนน
ส่วนนายสกลทีอีกกว่า สองหมื่นห้าพัน คะแนน
ต้องเสียคะแนนส่วนนี้ออกไปบางส่วน

แม้อดีตสสส่วนใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์

คงต้องแบ่งไปสนับสนุนพรรคของนายสุเทพด้วย
พรรคนี้ไม่ไม่ดูดใครครับ
คนที่เคยเป็นกปปสร่วมกับผม
เมื่อตอนที่ผมตัดสินใจมาร่วมกับพรรครวมพลังประชาชาติไทย
ผมก็ไม่ได้ชวนคนเหล่านั้นนะครับ

ผมไม่ดูดเลยไม่เชิญเลย
แกนนำทุกคนที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมากับผม

เขาก็กลับไปสู่พรรคการเมืองเขาหมด
แม้แต่คุณเอกนัทพร้อมพันธ์อยู่บ้านเดียวกัน
ครับเขาก็กลับพรรคประชาปัตย์
นอกจากนี้การเข้ามารับตำแหน่งรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของนายสกลที
ยังถูกมองว่าเข้ามาช่วยคอสชรุกงานการเมืองในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
หวังได้เสียงคนเมืองหลวงที่สนับสนุนคสช.ให้อยู่ต่อ
เช่นเดียวกับพรรคอนาคตใหม่ที่มาหวังช่วงชิงฐานเสียงกลุ่มคนรุ่นใหม่
งานหนักในพื้นที่เมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครจึงตกอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มากกว่าพรรคอื่นๆ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน